ตำรวจไปล่อซื้อยาบ้าจากผู้ชายสองคน
แต่ว่าคนร้ายสองคนนี้ไหวตัวนะฮะ
ไหวตัวทันยิงใส่เจ้าหน้าที่เลยนะครับ ค่ะ
แล้วพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
สุดท้ายถูกวิสามันสองศพนะครับ
ตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดนะครับ เป็นทางเข้าไร่นาของชาวบ้านนะฮะ
ห่างจากถนนสายสุวรรณภูมิยโสธรสักสามสิบกิโลเมตร ที่เสียชีวิตเนี่ยมีสองคนนะครับ
นายอานนท์เพ็ญจันทร์อายุยี่สิบสองถูกกระสุนยิงจากด้านหลังทะลุอกนะฮะหนึ่งนัดเลยนะครับ
จากข้างหลังเนี่ยทะลุออกข้างหน้าเลยที่หน้าอก แล้วก็มีของกลางยาบ้านหนึ่งมัดจำนวน สองพัน เม็ด
อยู่ในกระเป๋าเสื้อด้านหน้าซ้ายของนายอานนท์ แล้วก็มีปืนลูกซองสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอก
ห่างจากศพของนายอานนท์ไปสักร้อยห้าสิบเมตร มีนายต้นตรการสุดสุดคารีนะครับอายุยี่สิบสองปีถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน
กระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกซ้ายสามนัด มีปืนลูกซองสั้นตกอยู่ใกล้ๆศพอีกหนึ่งกระบอกเหมือนกัน
แล้วก็มีจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่งนะครับที่ล้มอยู่ในสภาพพังเสียหาย
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ ชุดสืบสวนภูธรภาคสี่เนี่ยก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้
ล่อซื้อยาบ้าจากแก๊งค้ายานะครับแล้วก็นัดมาเอายาบ้ากันที่โคนต้นตะแบงนา
ถึงเวลานัดหมายมีจักรยานยนต์ขี่เข้ามาที่จุดเกิดเหตุ
นายต้นตรการเนี่ยเป็นคนขี่มีนายอานนท์เป็นคนซ้อนมาถึงโคนต้นไม้
จุดนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ที่มาล่อซื้อเนี่ยตำรวจเนี่ยดักซุ่มอยู่ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แต่สองคนนี้ไหวตัวทันนะครับ นายอานนท์คนซ้อนชักปืนขึ้นมายิงใส่ตำรวจก่อนเพื่อเปิดทางหนีแต่ทีนี้ตำรวจเนี่ยยิงสวนออกไป นี่นายอานนท์นะฮะกระสุนเนี่ยเข้าหลังทะลุออกที่หน้าอกข้างหน้าเลยนะครับ ค่ะ
นายอานนท์ก็พลัดตกรถจักรยานยนต์ของนายต้นตะการเสียชีวิต
ส่วนนายต้นตรการเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีต่อนะครับก็ขี่ไปไกลได้สักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็ขี่ต่อไม่ได้นะสงสัยรถจะมีปัญหาหรือยังไร
ก็เลยจอดรถทิ้งเอาไว้แต่ชักปืนขึ้นมายิงใส่เจ้าหน้าที่อีกรอบนึง
เจ้าหน้าที่ก็ยิงสวนนะฮะคราวนี้เนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกนายต้นตะการเสียชีวิตคาที่ครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะครับตำรวจเนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวไปฟังหน่อยนะฮะ ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะครับได้วนมอได้ขับมอเตอร์ไซค์มานั่งซ้อนกันมานะครับ ก็วนมาเมื่อถึงที่เกิดเหตุก็ได้ลงไปเอายา แล้วก็ขับจะหลบหนีตำรวจก็เข้าชาร์จนะครับก็ คนที่นั่งซ้อนท้ายก็ทราบว่าได้หันอาวุธปืนยิงใส่เจ้าที่ตำรวจครับตำรวจได้ป้องกันตัวนะครับก็ได้ ร่วงลงจากรถเสียชีวิต ส่วนคนศพที่สองก็ได้ขับรถหนีครับแล้วก็มีการยิงต่อสู้
ก็ถูกวิสามันไปสองศพนะฮะเดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่ายาบ้าที่สองคนนี้รับมาเนี่ยเอามาจากไหนอะไรยังไง